มาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะหลายคนเห็นคลิปแล้วตกใจเลย
ทำไมเป็นครูแล้วทำแบบนี้ที่อุดรธานีค่ะ

ครูคนหนึ่งเนี่ยน้องผู้หญิงอายุสิบห้ากำลังเล่นวอลเล่บอลอยู่กับเพื่อนที่สนามของโรงเรียน
ปรากฏว่าแกเดินลงมาแล้วตบหน้าหงายแบบนี้ค่ะ

โอ้โหนี่เขาต่อยผู้หญิงนะฮะต่อยผู้ชายก็ว่าแย่แล้วว่าคุณเป็นครู

เป็นสุภาพบรุษต่อยสุภาพสตรีเหรอ?
แล้วรู้ไหมว่าน้องอายุสิบห้าเอง

แล้วเนี่ยเห็นไหมเหวี่ยงทั้งไหล่เลยค่ะ

อันนั้นเป็นแฟนของน้องแฟนเนี่ยเล่นตะก้อส่วนน้องเล่นวอลเลย์บอลอยู่ในสนามใกล้
กันแล้วเห็นไหมคะแฟนจะมาช่วยแล้วยังไง

สั่นเลยอะน้องยืนงงในดงตบเลยเฮ้ย

คุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วหลายคนตกใจ
ใช่ค่ะท่านรัฐมนตรีศึกษา นะคะดูข่าวนี้แล้วท่านท่านตรวจสอบด้วยนะคะ

ถ้าท่านรู้สึกเฉยข่าวนี้ไม่มีอะไรไม่ตกใจหรอก

จุดเกิดเหตุก็คือสนามโรงเรียนบ้านกอกตะมนต์ศรีธาตุ
อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เอาแบบนี้ก่อนน้องผู้หญิงที่โดนตบเนี่ยไปแจ้งความแล้วนะ

ไปแจ้งความไปแล้วค่ะที่โรงพักศรีธาตุนะคะ
ซึ่งตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวมีการเชิญตัวทั้งสองฝ่ายมาเจรจา
มาเจรจานี่น้องไปกับใครน้องไปกับคุณยายของน้อง
แล้วก็คุณยายท่านนี้เป็นผู้ปกครองน้องด้วย

ส่วน ครูมือตบเนี่ยเป็นครูอัตราจ้างของโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ค่ะนะคะเห็นตาก็พอแล้วนะนะคะ

เหตุผลเหตุผลที่จะเล่าต่อไปนี้ฟังขึ้นหรือเปล่า
กับการที่น้องเขายืนเล่นวอลเล่บอลอยู่แล้วไปตบทั้งยืนแบบนั้นนะคะ

คือก่อนหน้านี้เพื่อนในกลุ่มของน้องที่ถูกตบเนี่ย
ไปมีเรื่องกับหลานสาวของครูอุ้ย
แล้วครูอุ้ยเข้าใจผิดว่าไอ้น้องผู้หญิงคนนี้

คือคนที่ไปทำร้ายหลานสาวของครูอุ้ย
ใช้คำว่าเข้าใจผิดหมายถึงตบผิดตัว

นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เล่าต่อตอนเกิดเหตุนะคะ
น้องคนที่โดนตบเนี่ยกำลังเล่นวอเล็กบอล
อยู่กับเพื่อนที่โรงเรียนบ้านกอกตรงนั้นนะคะ

แกลดกระจกลดกระจกรถ
แล้วมองเข้ามาที่สนามวอเล็กบอลตรงนี้

เป็นหนึ่งในคนที่ไปทำร้ายหลานสาวแกหรือเปล่า

ลดกระจกดูเฉยแล้วปรากฏว่าน้องคนที่โดนตบเนี่ย

ด่าบุพการีของแกลักษณะแบบ

ทีนี้หลังจากนั้นแกก็เลยบอกว่าเกิดบันดาลโทษะ
เพราะถูกด่าทอไปถึงบุพการี
หลังจากที่เกิดเหตุได้ให้ผู้ใหญ่บ้านติดต่อ
ติดต่อคู่กรณีพามาขอโทษที่บ้านแล้ว
เพราะรู้ตัวทีหลังว่าตบผิดตัว
แล้วก็ขอให้มีการผูกข้อไม้ข้อมือขอโทษ
มีการจ่ายค่าทำขวัญแล้วนะคะ

พร้อมกับขอโทษสังคมและ ยอมรับผิดตามกฎหมายค่ะ
เคารพน้องครับที่ทำไปก็คือเกิดบันดาลโทสะ นะครับไม่มีเจตนาทำร้ายร่างกายใดๆส่วนทางกฎหมายผมยอมรับทุกข้อกล่าวหาครับ ขอโทษขออภัยสังคม เหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ครับผม ยายครับยายให้อภัยไหมครับ เป็นแม่ ของน้องที่โดนตบท่านก็ให้อภัยนะคะอยากให้เรื่องมันจบ
ได้แต่โดยดีแต่ถามว่าดกคดีไหมโดนค่ะ
ความผิดมันเป็นความผิดที่เกิดขึ้นแล้ว
เป็นคดีอาญาด้วยนะคะ ลักษณะแบบนี้ยอมความไม่ได้ด้วย
ก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ส่วนความผิดทางด้านวินัยก็ต้องควบคู่กันไปหลังจากนี้ค่ะ
ก็ศึกษาในพื้นที่ก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัย

ใจหายแวบเลยพัวหน้าหันเลยฮะ